พูดถึงเรื่องของการเรียนเรียนหลายวิชาดนตรีเรียนไปแล้ว

กีฬากระโดดหนังยางมีไหมคะ

อันนั้นเก็บไว้เล่นที่บ้านนะคะแต่ว่ากีฬาชนิดนี้สิ
ทำไมคนที่เล่นกีฬาชนิดนี้ทำแล้วเจ็บปวดรวดร้าวขนาดนี้ล่ะคะ
ดิฉันว่าวิชานี้คุณชนะคงจะเข้าใจ
เข้าใจว่าเล่นแบบไหนและเข้าใจว่าถ้าพลาดแล้วจะรู้สึกอย่างไร

ตอนนี้ปักลงไปที่ ปักตะก้อนะคะปักพื้นไปแล้วค่ะ
อุ้ย คือเอาจริงจะบอกตรงๆเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวด
มันไม่ได้เจ็บอย่างเดียวนะ มันจุกแล้วมันก็บาด มันจุก
มันบาดลึกครับคุณรู้ไหมว่าไอ้เน็ตตะก้อเนี่ย
มันคม มันเป็นเชือกไนลอนใช่ไหม ใช่ ใช่ มันเจ็บ โอ้ยแล้วดูสิ อุ้ย
ลงอย่างแรง ท่านี้สวยอะ คือกะว่าอะไรรู้ไหมท่านี้คืออะไร
ชงเองกิน เองนี่ นี่สับตะกร้อนี่ชงเองนี่ แต่พอดี กิน แล้ว กิน แล้วมันอุ๊ย อ่า อ่า เออ ลง ลงมีเสียงด้วยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มันข้ามพอดี
ก็เลยทั้งเจ็บทั้งจุกกันไปคงจะต้องพักไว้อีกสักพัก
ก็มีแค่ร่างกายส่วนเดียวแหละ

ท่านี้ชาวบ้านชาวบ้านเขาเรียกว่าคว่ำหม้อคือการกระโดด ตีลังกา
แต่เนี่ยท่าทางจะคว่ำผิดจังหวะ
ผิดเลยไปนิดนึง

ดูแลกันที่ดีสำหรับใครจะเล่นกีฬาอะไรนะคะ